ชาวเน็ตเขาโอ้โหประจานเลยนะด่าเลยนะ
ใครที่มาทำกับคุณยายแบบนี้
เอาแบงค์กาโม่ปลอมเป็นแบงค์ห้าร้อยปลอมเนี่ย
พับแบบซ่อนไว้เอามาซื้อของของคุณยาย
คือเหลือเห็นแต่มุมห้าร้อยม่วงแล้วก็ซื้อของ
แล้วคุณยายก็ไม่ทันรู้ว่ามันเป็นแบงค์กาโม่นะ
ไอ้คนร้ายมาซื้อลูกชิ้นคุณยายสามสิบบาท
คุณยายยังทอนเงินไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท

คุณเอกโพสต์ภาพคุณยายรูปร่างผอมสวมเสื้อสีแดง
ชื่อคุณยายพิษถือแบงค์กาโม่เป็นแบงค์ห้าร้อยบาทปลอมในมือ
พร้อมระบุข้อความว่าฝากพี่น้องชาวสุพรรณบุรีช่วยตามเบาะแสให้คุณยายด้วยครับ
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองกว่ามีผู้หญิงแวะมาซื้อลูกชิ้นเจ็ดสิบบาท
ข้าวสองกล่องและเอาแบงค์ปลอมพับมาให้ยาย
น่าสงสารยายแกมากๆลำพังขายข้าวไปวันก็ไม่พออยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนสุพรรณภูมิ
แล้วก็บอกด้วยว่าจะตามยากหน่อยครับเพราะเขาใส่หมวกกันน็อก
แต่ช่วยกันแชร์หน่อยนะช่วยกันนะครับ
ได้โพสต์ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับเหตุการณ์นี้
โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสองของเมื่อวาน
ขณะที่ตัวเขาเองซึ่งเป็นผู้พบประสบเจอกับเหตุที่คุณยายเขาเจอนะ
ในร้านข้างโรงเรียนสุพรรณภูมิในจังหวัดสุพรรณบุรี
สักพักเห็นคุณยายพิษเดินร้องไห้มาหาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
เพื่อขอให้ช่วยพาไปแจ้งความหน่อย
คุณยายพิษเล่าให้ฟังบอกว่ามีคนมาซื้อข้าวยายเนี่ย
กล่อง สามสิบบาท แล้วให้แบงค์ห้าร้อยบาท อืม ค่ะ

มันพับมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบงค์ปลอม
ก็นึกว่าแบงค์ห้าร้อยจริง
แล้วยายก็เลยหยิบเงินทอนกลับไปให้ลูกค้าโจรคนนั้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคุณ

จากนั้นคนร้ายก็รีบขับรถออกไปเลย
พอยายเนี่ยคลี่เงินออกมาดูทีหลังเลยรู้ว่าโดนหลอกซะแล้วนะฮะ
ยายยังบอกอีกนะครับว่าก่อนจะโดนหลอกยายขายมาได้ยังไม่ถึงร้อยบาทเลยหลาน
เนี่ยแล้วก็ต้องจ่ายเงินเสียเงินไปอีกอะสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทอะคุณ นะครับ
เรื่องต้นเจ้าของโพสต์ได้ช่วยเหลือคุณยายไปส่วนหนึ่ง
เพราะคุณยายขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนสุพรรณภูมิ
ของคนร้ายและช่วยกันแชร์เรื่องราวเพื่อตามล่าหา
แล้วเขาบอกว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงไว้นะ
เป็นสาวใจร้ายที่มาหลอกเอาเงินทอนกับคุณยายที่หาเช้ากินค่ำ
อยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้เลยนะครับ
คนร้ายก็คงเลือกแล้วล่ะว่าจะต้องแบบเป็นผู้หญิงสูงอายุ

อุดหนุนคุณยายได้ค่ะหน้าโรงเรียนสุพรรณภูมินะคะ